ไปเลยกลับบ้านไปเลยคุณผู้ชมไม่ได้ไล่คุณผู้ชมนะฮะ
แต่ไล่คนในกลุ่มในคลิปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ย
โอ้โหคนอื่นเข้ามาเที่ยวกันสถานที่พักผ่อน

แต่คนกลุ่มนี้มาตีกันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ก็เลยถูกหลายต่อหลายคนเขาโหไล่เลยนะครับ

โอ้โหเมื่อกี้ต้องเซ็นเซอร์คำด่าไว้เหรอ
เพราะว่ามีคนก็โมโหเขาด่าไปเลย

ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดง

ไปนั่งห่วงยางไปนั่งแพร่กินข้าวให้เย็นชื่นใจ

ปรากฏว่าสองกลุ่มวัยรุ่นกินเหล้าละคุณ
กินเหล้าเสร็จก็เปิดศึกวิวาดกันนะฮะ

บางคนปีนขึ้นไปบนเนินทรายเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมฮะ
ขึ้นไปหยิบก้อนอิดหยิบเก้าอี้

ทำให้นักท่องเที่ยวโอ้โหเขาด่าเลยล่ะฮะ

คลิปนี้นักท่องเที่ยวถ่ายเอาไว้ได้นำมาโพสต์ในโลกโซเชียล
ระบุข้อความบอกว่าถ้าไอ้น้องเอ้ย
ถ้าพวกเองเกิดเมื่อห้าร้อยปีที่แล้วนะ

เจ้าของคลิปเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ตอนนั้นไปสังสรรค์และท่องเที่ยวกับเพื่อนที่ทานน้ำไหลตรงนี้
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ทีนี้ฮะวัยรุ่นสองกลุ่มอยู่ยกพวกตีกัน
คนถ่ายคลิปก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายไว้
สาเหตุของการทะเลาะวิวาสไม่แน่ชัดนะฮะ
แต่ที่แน่วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มดื่มเหล้ากันแน่นอน
คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นเมา
เมาแล้วเขม่นกับอีกฝ่ายระหว่างเล่นน้ำ
เล่นไปเล่นมาไม่รู้ตอนว่ายน้ำขาไปเตะกันหรือเปล่า
พอขาไปถีบไปเตะโดนกันอาจจะทะเลาะกันก็ได้คุณ
บางอย่างนะสาเหตุมันเล็กน้อยเหมือนกันนะ

เพราะว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

เห็นเหตุการณ์แบบนี้เขาก็กลัวกันนะฮะ